การเมืองเองยังมีเรื่องของนโยบาย
ซึ่งต้องติดตามจากหลายพักเหมือนกันคุณผู้ชม
แต่มันก็มีประเด็นที่ว่ากรกตเขาออกมาเตือนว่า
หลายภาคการเมืองระวังการหาเสียงช่วงสงกราน
ระวังทำผิดกฎหมายการเลือกตั้ง
แต่ว่าทางด้านของกรกตเองก็ตอนนี้ก็เดินทางไปดูงานที่ต่างประเทศ
เรื่องนี้นายเศรษฐานะครับแคนดิเดตนายกของพักเพื่อไทยเอง

เพราะฝ่ายกฎหมายเขาแจ้งสมาชิกแล้วนะครับว่าสิ่งไหนทำได้หรือทำไม่ได้
ส่วนกรกตทั้งหกคนที่ไปดูงานต่างประเทศช่วงนี้
ทุกคนเขาเป็นผู้ใหญ่มีวุฒิภาวะ
หากจะวิจารณ์อะไรก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับท่านด้วย
อย่างไรก็ตามนะฮะพักมั่นใจว่าจะชนะแบบแลนด์สไลด์เหมือนเดิม
ถ้าเป็นไปตามเป้าก็สามารถเป็นรัฐบาลพักเดียวได้

เพราะว่าแปดปีที่ผ่านมาเนี่ยประชาชนเดือดร้อนมามากแล้วเขาว่าอย่างนั้นนะครับ
ทางด้านของคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์หัวหน้าภักดิ์ไทยสร้างไทย
พร้อมกับผู้สมัครก็ลงไปพบปากกับประชาชนในเขต กรุงเทพหลายเขตเลย
ขอโอกาสในการกลับมาทำงานในการผลักดันนโยบาย
นะฮะงบประมาณที่นำมาใช้ก็จะมาจากการตัดงบประมาณที่ไม่จำเป็นออกไปครับ

อะไรที่ไม่จำเป็นบ้าง เรือ
ดำน้ำเอาไหม รถถังเอาไหม งบกลาโหมนี่สองแสน
วังบุญคงชนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
กล่าวถึงคะแนนของผู้สมัครสอสอนครศรีธรรมราชบอกว่า
ตอนนี้หลายพื้นที่คะแนนนิยมของผู้สมัครก็ไม่เป็นที่น่าพอใจ
มีเพียงคะแนนนิยมในตัวของพลเอกประยุทธ์เท่านั้น
ที่นำโด่งไปจึงต้องปรับยุทธศาสตร์ใหม่
กำชับผู้สมัครให้ประชาสัมพันธ์แคมเปญ
ก็คือของจริงยิ่งกว่า หนึ่งหมื่น บาทภายใต้สโลแกนหาเงินได้ใช้เงินเป็น
ส่วนความคืบหน้าในการหาเสียงของพลเอกประยุทธ์เองก็กำลังวางตารางกันอยู่
ท่านจะเรียกลงพื้นที่ประสัยด้วยตัวเองแล้ว
คาดว่าจะไปพบกับพี่น้องทั่วทุกภาค
เพราะว่ามีเสียงเรียกร้องอยากให้ไปหลังสงกรานเจอกันแน่เขาว่าอย่างนั้นนะครับ
ปิดท้ายกันที่นายสุวัสดิลิปตะพันลบครับประธานพรรคชาติพัฒนากล้านะฮะ
ในกรจติกวนิษฐ์หัวหน้าภักดิ์ชาติพัฒนากล้า
พร้อมกับผู้สมัครก็ไปที่วัดบวรนิเวศ
นะฮะแล้วก็ให้สัมภาษณ์ด้วยว่าท่านเจ้าอาวาสเนี่ยมอบพระภัยรีพินาศให้กับคณะด้วย
เพื่อให้ชนะทุกเรื่องเวลานี้บ้านเมืองมีปัญหา
คนไม่มีงานทำไม่มีเงินในกระเป๋าพักเองมีความเชี่ยวชาญกับเรื่องของเศรษฐกิจ
ก็จะมีนโยบายเข้ามาแก้ปัญหาปากท้องให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ